เขาโพสต์คลิปเอาไว้แล้วเขาก็บรรยายใต้คลิปเอาไว้ว่า
เขานั่งกินข้าวต้มอยู่แถวแยกสุวรรณภูมิ
อยู่ดีมีรถหรูคันหนึ่งมาชนท้ายรถเขา
ชนแล้วก็หนีไปแล้วก็ขับเข้าซอยไป
ขับเข้าซอยไปไปชนรถอีกเป็นสิบคัน
ไล่ไปเลยตั้งแต่ลาดกระบังไปจนถึงมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตอะ
คันนี้ถอยหน้าถอยหลังอยู่แบบนี้แล้วถอยไม่พ้นอะ
ไปชนรถคันอื่นที่จอดอยู่

คือล้อเขาก็พังหมดแล้วนะครับ
ชนก็ไม่ลงไปดูจนรถตัวเองก็เละไปหมดแล้วอะ
คนก็ตะโกนว่าก็ไม่สนใจก็ขับอยู่อย่างเงี้ย เอาดูดิโห เนี่ยเนี่ย

เป็นภาพนาทีรถคันนี้

รถที่เขาจอดไว้หน้าร้านถูกชนเสียหาย

แจ้งความเอาไว้แล้วนะคะที่สน.บินบุรี
โอ้โหดูสภาพร้านเขาสิพังขนาดเนี้ย

สนมีนบุรีบอกว่าเบื้องต้น
ได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งชนร้านค้า
มีรถยนต์และสิ่งปลูกสร้างเสียหาย
แล้วก็รู้ว่ารถคันนี้ไปเฉียวชนรถคันอื่นอีกหลายคันเลย
คนขับรถคันนี้เป็นผู้ชายอายุประมาณสาม
หลังก่อเหตุก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
เพราะว่าบาดเจ็บยังไม่สามารถให้การอะไรได้
ตำรวจบอกว่าต้องตรวจหาสารเสพติด

เดี๋ยวจะรอผลการตรวจสอบอย่างละเอียด
หลังจากนั้นก็จะต้องดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ